ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่มูลค่าสี่

กอล์ฟ

กลับร้องได้ให้ร้าง

ร้องได้แบบนี้รับแล้วสี่หมื่น สี่หมื่น
บาทตอนนี้เขาได้จริงแล้ว สี่หมื่น ได้แล้ว

ต่อไปนี้ก็คือผลกำไรล้วน
เพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
เพลงยังมีอีกเยอะทีเดียวเพลงนี้ก็คือมนต์รักลูกทุ่งนั่นเองนะครับ
เพลงอมตะนิรันการตลอดการเลยนะครับของคุณไพรวัลลูกเพชรเป็นเพลงไตเติล
หนังตอนแรกเป็นหนังก่อนนะครับที่ดังที่สุดในประเทศทีเดียว
ประวัติศาสตร์สร้างเพลงนี้ไว้มากมายตั้งแต่ปี สองพัน
โดยครูภัยบูลบุตรขันได้แต่งเพลงนี้ที่แหลมฟานและครูพีระตรีบุภาเป็นคนทำดนตรี
ใช้วงซิมโฟนี่ที่เป็นมโหรีมีเครื่องสายมีอะไรกันเยอะแยะ
เป็นครั้งแรกสำหรับเพลงลูกทุ่ง ก็คือเข้าไปอัดกันในห้องอัดอย่างนี้เลยค่ะคุณป๋า
ไปเล่นสดแล้วก็บันทึกเสียงเดี๋ยวนั้นเลยโอ้โหอลังการ
เพลงลูกทุ่งจะไม่มีซิมโฟนี่อะไรแบบนี้ไปต่อกันเลยดีกว่า ดีค่ะ
มาถึงเพลงที่ห้ามูลค่า หกหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันเป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นลูกทุ่งรุ่นใหม่ๆที่เนื้อหาเพลงเนี่ยเปลี่ยนไปตามยุค
พูดถึงอะไรที่มันฮิตกันในช่วงหลังนะฮะก็ไม่รู้ว่าก๊อฟเขาจะได้หรือไม่
แต่ผมว่ากำลังใจเขายังดีอยู่เพราะเขายังมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
แล้วเพลงนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่ เอาล่ะก๊อฟจ๋ามา เป็นยังไงฮะ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า หกหมื่น บาท
ก๊อฟจะเล่นหรือว่าจะหยุดครับ

เล่นสิครับจะรออะไร
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตกลงว่า

เวลา ทบทวนเนื้ออยู่จนจบแล้ว
ตัดสินใจในวินาทีสุดท้ายว่า

ก๊อฟตัดสินใจเล่นเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ไม่หยุดและไม่ใช้ตัวช่วยที่เหลืออยู่

เพราะฉะนั้นก๊อฟต้องร้องให้ถูกหมด
ขอให้โชคดีมีสติ

หลังจากทบทวนเนื้อแล้วเรียบเรียงให้ดี

เพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงที่ห้าเพลงมา
โชคดีค่ะ ครับ

อีเลเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นนะจงเห็นใจพี่
พี่รอคนโก้ไม่โผล่สักที
หรือว่าคนดีของพี่ไม่มา

กินน้ำเป๊ปซี่คอยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
แต่เช้าจดเย็นและยังไม่เห็นหน้า
บิ๊กไบค์หลายดุนจนอุ่นอุรา
แล้วยายคอนตาไม่มาสักที
หนุ่มสาวเซเว่นคอมเมนต์แล้วน้อง
ทั้งร้านเขามองจ้องจะกินพี่
คอยแล้วคอยเล่าคอยเหงาทั้งปี
จะมัวรอรีกันอยู่ทำไม
ความรักของพี่จบที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ด้วยร้อนเนื้อเย็นนะเสียจนเป็นไข้
ไม่รักไม่ว่าหลอกมาทำไม
ผู้หญิงอะไรหัวใจโลเล
เสียงบางช่วงบางตอนมีแกว่งแกว่งไปเหมือนกันนะ มีแกว่งแกว่งมีเพี้ยนเพี้ยนแฟลตแฟลตความกดดัน

เหมือนกันกลัว นะแสดงว่าเราก็ตื่นเต้น
เนื้อมันเยอะ งับคำ เนื้อมันเยอะแล้วก็
ให้แบบ คำ ใช่และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ร้องในสภาวะกดดันพี่ว่า
น่าจะร้องเพลงนี้ได้สนุกแล้วก็มันแล้วเต้นสนุกเลยอะ
ถ้าก๊อฟทำได้นะครับรับหกหมื่นบาทแต่ถ้าพลาด
รับครึ่งหนึ่งของสี่หมื่นบาทคือสองหมื่นบาท
สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
ก๊อฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และ เพลงที่
ห้า มูลค่า หกหมื่น บาท กอล์ฟ ร้อง กอล์ฟ
ได้ร้องได้ รัก
ได้ครับ
ร้องได้
ล้าน ร้องได้

ร้องได้แบบนี้ตอนนี้รับแล้ว

เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก
ก๊อฟก็ตั้งไว้แค่สี่หมื่นบาทเท่านั้น

ของคุณรุ่งสุริยานั่นเองนะฮะ

นานนมทีเดียวนะฮะ
แต่งโดยอาจารย์เจนพบจบกระบวนวัน

โอเคครับมาเกินกว่าที่ตั้งใจไว้

เขาเป็นคนมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจจริงอย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นเลย

เรียนก่อนเรียนก่อนฮะเรียนก่อน
อยากให้แข่งต่อแต่ว่าเพราะเอิญรายการของเราเวลาหมดลงแล้วเพราะว่าวันนี้ร้องมาเยอะทีเดียวนะ
เยอะตอนนี้อุ่นแล้วนะคะหกหมื่นอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันว่าผู้ชายคนนี้เขาจะทะลุได้ไปถึงหนึ่งล้านบาทหรือเปล่า ครับ
ถ้าอยากโชคดีแบบนี้นะครับอยากมีความสุขขึ้นมาร้องเพลงด้วยแล้วก็ได้เงินกลับบ้านไปเติมฝันของตัวเองนะครับก็สมัครกันมาร่วมรายการของเราได้
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับก๊อฟ ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

พี่ถามหน่อยสิว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่อย่างหนูถึงหันมาสนใจในเพลงลูกทุ่ง
ผมคิดว่าผมรู้สึกว่ามันยากดี
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าว